เปิดปากกับภาคภูมิ
อยู่ที่คอนโดแห่งหนึ่ง ซึ่งจะเป็นการ หลอกล่อการรับซื้อกระเป๋าของดิฉัน

ก็กลัวแหละเราไม่ได้ไปนาทีที่เขาแบบบุกจับเลย

แล้วก็พอเขากำลังรวบหรือรวบได้แล้ว

ว่าบ้านนี้คือบ้านของนักแสดงเป็นบ้านของเกรสอะไรอย่างนี้ค่ะประมาณนั้น
ไม่ได้พูดอะไรกับเขาสักคำเลยค่ะไม่ได้ให้ค่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อะไร
คนร้ายถูกฝากขังไว้ที่ศาลนะคะ แล้วก็จะถูกขังไว้ ไม่แน่ใจประมาณ แปด
วันหรืออะไรก็จะมีการขึ้นศาลแล้วก็เรียกร้องค่าเสียหายกันอีกที
ระหว่างร้านรับซื้อกับทางกับทางคนร้ายจริงใช่ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
วันนี้เราคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของภัยใกล้ตัวนะครับ
ผมเชื่อว่าเจอได้ทุกคนนะครับล่าสุดอย่างที่ท่านทราบข่าวอยู่แล้วนะครับ
ดารานางเอกสาวชื่อดังคุณเกรสการกล้าว ขโมยขึ้นบ้าน
เอากระเป๋าแบรนด์เนมไปเนี่ยมูลค่าสามล้านกว่าบาท
สุดท้าย เธอตามสืบนะตามจนเจอแล้วก็สามารถนำไปสู่การจับกลุ่มคนร้ายได้
เพราะฉะนั้นต้องคุยกันหน่อยนะฮะเพื่อเป็นอุทาหรณ์เตือนภัยสำหรับทุกคนด้วย
วันนี้คุณเกรสอยู่กับผมที่เปิดปากกับภาคภูมินะครับ
สวัสดีน้องเกรทครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เกรสบอกว่าอย่าเรียกดาราหรือว่านางเอกสาวชื่อดังได้ไหม
ให้เรียกเป็นนักร้อง หรือสายลับ นักร้องเลยนะ
แล้วก็พลิกเรื่องร้ายให้กลายเป็นเรื่องดีอะไรอย่างเงี้ยอะไร

นี่เห็นไหม เดี๋ยวเรื่องเพลงเนี่ย เพิ่งมีซิงเกิลแรกในชีวิตเลยใช่ไหม เล่นสุด
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ฝากผลงานกัน เอาเหตุการณ์ ที่เกิดขึ้นก่อน ได้เลย ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้สภาพจิตใจดีขึ้นเยอะ เป็นยังไงบ้างสภาพจิตใจตอนนี้
กำลังใจเยอะแล้วก็ด้วยความที่มันมันจบเร็วด้วยค่ะ
เราก็เลยรู้สึกว่าเออเราแบบเราดีใจแล้วก็ภูมิใจในทั้งตัวเรา

แล้วก็คุณแม่โทรศัพท์มาว่าที่บ้าน
มีขโมยขึ้นบ้านนะ วันนั้นคือ คืนวันศุกร์ที่
วันศุกร์เลยค่ะวันศุกร์ตอนเช้า

ใช่คุณแม่โทรมาตอนเช้าว่าโอเคมันมีอย่างนี้นะมีขโมยขึ้นบ้านนะอะไรอย่างนี้ค่ะ

มันกวาดของหนูไปหมดเลยกระเป๋าเครื่องประดับทุกอย่าง
ไม่เหลืออะไรเลยแล้วก็คุยห้องเราแบบเละเลยอะไรอย่างเงี้ย
ห้องเราก็คือห้องของเกรส ห้องนอนของเกรซเลยซึ่งห้องอื่นไม่โดน
เป็นห้องนี้ห้องเดียวที่โดน เราก็คิดแล้วครับ
ใจเนี่ยก็เสียดายของนะคะแต่ แม่บอกไหมวันนั้นของคืออะไรบ้าง
บอกค่ะบอกหมดเลยว่ามีอะไรอะไรหายไปบ้างเลยเขาถ่ายรูปตู้
ถ่ายรูปตู้เราก็มานั่งลิสต์แล้วว่าของมันมีอะไรบ้างที่มันหายไปทั้งหมด
มีเท่าไหร่มูลค่าเท่าไหร่มูลค่าที่ซื้อมูลค่าตลาดเท่าไหร่
ถ้าสมมุติว่าตอนเนี้ยมันออกไปเนี่ยมันมันถ้าสมมุติว่าคือตอนนั้นเกรสอะ
ช่างใจมากว่าตัวเองจะลงโพสต์ดีหรือไม่เพราะว่าการลงโพสต์เนี่ย
โอเคมันมีการกระจายข่าวแน่นอนแหละแต่ ขโมยก็จะรู้ความเคลื่อนไหวของเรา ทำไมฮะ
ว่าโอเคมันเป็นอย่างนี้นะเขาก็อาจจะยังไม่กล้าปล่อยของที่ตัวเองขโมยไป
เก็ตไหมคะ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองชั่งน้ำหนักอยู่นานมากว่าครับ
จะลงหรือจะไม่ลงดีแต่สุดท้ายก็ตัดสินใจลงเพราะก็เชื่อว่าของที่ตัวเองมี
มันไม่ได้เป็นของที่เหมือนในตลาดทั่วไปที่จะมาแล้วไปได้ง่าย
ซึ่งของที่ตัวเองมีที่ที่คนร้ายเอาไปก็คือ กระเป๋าแบรนด์เนม
ใช่ค่ะอาจจะเป็นรุ่นที่แบบว่าอย่างเช่นเป็นรุ่นกระเป๋าน้ำหอมอะไรอย่างนี้ค่ะ
เป็นอะคลิลิกอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าคนอื่นอาจจะมันเป็นรุ่นที่ซื้อมานานมากๆแล้ว
แล้วตอนนี้ถ้ายิ่งอยู่ไปอยู่ไปราคามันก็ขึ้นสูงขึ้นโดยเฉพาะในต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย
เราก็ไม่ได้รู้สึกว่าฉันจะไม่ได้คือในใจรู้สึกว่าเสียดายไม่เท่าแบบ
ไม่เท่าไม่เท่าเสียใจถ้าเป็นคนใกล้ตัวนาทีนั้นนะคะเพราะว่าเรารู้สึกว่า
คนที่จะรู้ทางหลืบซอกอะไร เพราะว่าต่อให้เกรซคนจะเห็นว่าเกรซถ่ายรูปอะไรยังไงที่บ้านยังไง อ่า ครับ
ไม่เคยมีรายการไหนได้ขึ้นไปชั้นสอง เราจะไม่ขึ้นอยู่แล้ว ซึ่งห้องของน้องเนี่ยคือชั้นสองที่ว่าเป็นห้องเก็บกระเป๋า
ใช่ซึ่งห้องที่โดนกวาดของเรียบเนี่ยคือชั้นสอง กี่ใบอะกี่ใบที่ว่าเรียบอะ
สิบสิบหรือสิบเอ็ดใบประมาณเนี้ยค่ะ ใช่ค่ะ ซึ่งทุกใบคือแบรนด์เนม
รวมมูลค่าประมาณเท่าไหร่ทุกใบเนี้ย น่าจะเกือบสามล้านนะคะประมาณนั้น
ประมาณสามล้าน ในแต่ละใบที่น้องซื้อซื้อซื้อมา ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แม่บอกหนูใจเย็นนะลูก ทำใจดีๆนะ ทำใจดีๆนะ เราก็คิดแล้ว
มีใครเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยขอให้อย่า มีใครเป็นอะไรหรือเปล่า
เขาบอกมีโจรขึ้นบ้านในใจเราคิดเลยเฮ้ยมีใครเป็นอะไรหรือเปล่าโจรขึ้นบ้าน
ใช่เพราะเราเพราะเราเพราะเราเพราะเราคิดถึงความความปลอดภัยมันเป็นหลักก่อนอยู่แล้ว
ว่าเราจะเราจะเสียของหรือเสียทรัพย์สินอะไร
เพราะว่ามีคุณแม่แล้วมีน้องสาวคือคุณแกรน ใช่แกรนอยู่ด้วยคือทุกคนที่บ้านอยู่หมดเลยแล้ว
แล้วแล้วเกรสก็รู้สึกว่าเฮ้ยตอนนั้นมันมันแบบมันหลากหลายความรู้สึกที่มันประเดประดังขึ้นมามาก
แต่ก็ตั้งสติว่าตัวเองจะทำยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็ปรึกษาเพื่อนที่แบบโอเคมีเอเย่นร้านแบรนด์เนมว่าเอออันเนี้ย ครับ
เราส่งรูปของเราไปก่อนก่อนที่เราจะส่งสื่อเรา ส่งกระจายร้านร้านแบรนด์เนมที่เราเหมือนเหมือนเคยซื้อเหมือนมีเพื่อนเราเคย รู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม ครับ
ก็ส่งกันไปตามที่ต่างๆอะไรกระจายไปก่อนแล้วก็ลงสื่ออีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อเป็นการแบบตอกย้ำตอนแรกใจก็คิดว่าเออจะลงระบุ รายละเอียดของของเลยดีไหม อืม
ก็คิดแล้วว่าเออลงเลยเพราะว่ายังไงมันไม่ได้เป็นของที่หาได้ง่ายอยู่แล้ว นั่นแหละ วัน
วันนั้นคือแม่โทรมาบอกตอนเช้าแสดงว่าเช้าวันเสาร์สิใช่ไหมเพราะ ไม่ค่ะเช้าวันศุกร์
เช้าวันศุกร์แสดงว่าขึ้นบ้าน คืนวันพฤหัส ค่ะขึ้นบ้านวันพฤหัส
ตอนตีสาม แล้วน้องสาวอะรู้ตัวด้วย ตีสาม อืม
นางบอกว่านางปวดฉี่แต่ก็แบบน้องแกรน
ตามภาษาคนนอนนะคะปวดฉี่แล้วก็โอ๊ย ไม่อยากจะลุกแบบมันแบบมันง่วง
ตีสามมันก็ง่วงอะไรอย่างเงี้ย ขี้เกียจลุกตีช่วงประมาณตีสาม ขี้เกียจลุก
ตีสี่อืมแล้วได้ยินเสียงมีคนบิดลูกบิดแล้วจะเปิดประตูเข้ามา
แบบบ้านเงียบเงียบแบบมืดมืดนะนะใช่แบบเป็นเสียงคนบิดลูกบิด
แล้วเปิดประตูเข้ามาแล้วเห็นเงาเหมือนเห็นเงาที่หัว
แกนก็เลยตะโกนถามว่าเฮ้ยใครอะ อันนี้คือห้องแกรนเลย ห้องแกรนเลย ห้องนอน
ใช่ ใช่แล้วก็มีเงา มีเงาดำดำแกนก็เลยเหมือนถาม อย่างเงี้ยเหรอ
แล้วก็ไม่แน่ใจด้วยว่าตัวเองตอนนั้นอะอันนี้ที่แกรนเล่านะคะ
ไม่แน่ใจว่าตัวเองตอนนั้นเหมือนง่วงหรือเห็นจริงหรือตาฝาดหรือเปล่า
เพราะว่าห้องมันมืดหมดครับใช่แล้วก็นางก็เลยถามตะโกนถามว่าใครอะอืม
แล้วหลังจากนั้นก็เป็นเสียงปิดประตูแล้วก็ลงบันไดไปแบบ
แกนบอกว่าตอนนั้นที่ไม่ได้ลงไปเลยทันทีเพราะว่าเสียงลงบันไดมันเงียบมาก
ปกติแล้วที่บ้านตรงประตูมันเป็นบันไดเป็นบันไดไม้
ถ้าเหยียบนิดนึงก็รู้แล้วว่ามีใครเดินขึ้นหรือเดิน
มีเสียงกึ๊ก ใช่มันจะมีเสียงคนเดินแต่อันเนี้ยคือลงไปแล้วเงียบ
แล้วแกนก็เลยตั้งสติแป๊บนึงแล้วก็มั่นใจว่าโอเคตัวเองตาไม่ได้ฝาด
ก็เรียกน้องปลุกน้องให้ตื่น นอนอยู่ด้วยกันกับแกรน นอนอยู่กับน้อง
ลุกน้องให้ตื่นแล้วลงไปดูพอลงไปดูก็ลงไปดูที่ครัวก่อน
ครับลงไปดูที่ครัวเสร็จปั๊บอ่าเห็นแล้วว่า มันมีรอยประตูที่เคยเปิด
ร่องรอยถูกงัด ใช่ร่องรอยแล้วพอเสร็จก็เลยวิ่งไปดูเอ้ย
ออกไปในครัวไม่มีก็เลยออกไปทางหน้าบ้านสรุปเขาคือออกประตูตรงหน้าบ้าน
สบายใจเฉิบ ทิ้งเปิด ประตูทิ้ง ไว้เลย ใช่ค่ะ รีบ แหละเปิดประตูหน้าบ้านออกไปเลยเหรอคือคือแกรนวิ่งออกไป กับน้องเนี่ยคือเห็น
เห็นหลังไวอย่างเงี้เหรอ ไม่เห็นหลังไวค่ะเห็นอีกทีคือเห็นประตูเปิดทิ้งไว้แล้วสองบาน
ประตูหน้าบ้าน ประตูหน้าบ้านและประตูรั้วเปิดทิ้งไว้
เปิดเรียบร้อยหมดแล้ว ออกไปถึงรั้วเจอไหม ไม่เจอแล้ว ใช่ค่ะ ไม่เจอ ไม่เจอแล้ว
หลังจากนั้นก็ ปลุกคุณแม่แล้วก็ดูทรัพย์สินในบ้านด้านล่างว่ามีอะไรเสียหายมีของอะไรเสียหายแบบ
ก็ปรากฏว่าไม่ได้มีอะไรหายไปเลยแล้วก็มา นั่งคิดแล้วคุณพ่อก็คิดขึ้นได้ว่าครับ
ขึ้นไปดูกระเป๋าของน้องเกรซสิ อืม นั่นแหละก็เลยเรียบหายไปเลยสองตู้
เห็นทีแรกผมยังคิดว่าคนร้ายมาคนเดียวนะ สองคนเข้ามาในบ้านสองคนค่ะ
คือตอนแรกเกรสก็คิดว่าคนเดียวนะคะสองคนค่ะผู้ชายสองคนเลย ใช่ มันน่ากลัวมากนะ
กับการที่มีมีคนร้ายมีผู้ชายสองคนเข้ามาในบ้าน แต่คือก็โชคดีที่มันเอาแค่ทรัพย์สิน ใช่ค่ะ
ใช่ ยังดี โชคดีที่เขาเป็นโจรแบบเป็นโจรอย่างเดียวเขาไม่ได้แบบ อันนั้นแต่ว่าก็เป็นโจรที่ แล้วลงไปแบบ เออ
เรียกได้ว่าพอสืบอีกทีก็คือเขาก็มีคดีติดตัวมาอยู่แล้วทั้งสองคนเลย
มีคดีติดตัวอยู่แล้ว ใช่เกี่ยวกับเนี่ยค่ะลักทรัพย์วิ่งราวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือถ้าฟังจากที่น้องแกรนบอกเนี่ยที่น้องเกรสบอกก็คืออันนี้มันเรียกว่าย่องเบาจริงๆนะ
ค่ะเบาจัดเลยเบาวิวไม่ได้ยินอะไรเลย มันเบาจนมีเวลาขนกระเป๋า สิบ ขนกระเป๋า
ใบ เห็นบอกตำรวจมาบอกถามตอนหลังว่าใบใหญ่นี่ใช่ของคุณไหม ถูกต้องค่ะ
มันมีเป็นกระเป๋ากีฬาใบหนึ่ง แบบซึ่งมันใบใหญ่มากๆแล้วมันเป็นใบที่อยู่ที่ของกลาง อ่า
ตอนที่ไปรับซื้อกันหลอกล่อรับซื้อกันแล้วมันเป็นกระเป๋าใบใหญ่ใหญ่
แล้วคุณตำรวจก็ถามว่านี่กระเป๋าของคุณเกรสหรือเปล่า
เกรสก็ดูแล้วก็อ๋อไม่ใช่ค่ะไม่ใช่เราก็มั่นใจว่าน่าจะเป็นกระเป๋าของทางเขาไปอะไร
ปรากฏ คุณตำรวจเข้าไปห้องสอบสวนแล้วเดินออกมาอีกทีนึงบอกว่า
กระเป๋าใบนี้ของคุณเกรสครับ ทางคนร้ายบอกว่าของคุณเกรซครับ
แกก็เลยดูกระเป๋าดีๆอ้าวมันใช่จริงๆเราก็เลยคิดว่า เขาไม่คิดจะเตรียมอะไรมาเลยหรือยังไง
เขามาเอากระเป๋าใบใหญ่ของเราแล้วเขาก็ขนกระเป๋าของเราไปหมดบ้านเลย
คือเขามาตัวเปล่าจริง คือ คุณเกรซใช่ของคุณเกรซไหมเนี่ยใบใหญ่อะเกรซบอกไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ ไม่เป็นไร ตำรวจเข้าไป ไปหาคนร้าย ใช่ไหม ไม่ใช่เหมือนกัน
ใช่นี่ของเรานี่ว่ะใช่ค่ะคนร้ายบอกของเราค่ะก็คือมาหยิบจากของบ้านเรา
แล้วก็กวาดทรัพย์สินของเราใส่กระเป๋าเราไปด้วยแล้วก็ออกไปเลย
อ้าวเดี๋ยวย้อนมาตรงนี้ต่อหน่อย พอเกิดเหตุปุ๊บเกรซตัดสินใจแล้ว ค่ะ
ช่างใจอยู่ว่าระหว่างถ้าเกิดใช้วิธีการในการล่อซื้อ
เพราะเราคิดว่ากระเป๋าแบรนด์เนมเนี่ยยังไงคนได้ไปต้องเอาไปปล่อย
ใช่ ซึ่งซึ่งการปล่อยที่ง่ายที่สุดในยุคสมัยนี้ก็คือ
การปล่อยเหมือนเนี่ยค่ะรับซื้อของมือสองกับร้านรับซื้อในในเน็ต
มันมีหลากหลายร้านมากเลยค่ะ แต่เกรซก็ชั่งใจว่าถ้าเกิดว่า
เรากระจายข่าวไปก่อนคนร้ายจะรู้ตัวแล้วไม่ รู้ตัวไก่จะตื่นหรือเปล่า
แล้วจะเอาของเก็บไว้ที่ตัวยังไม่ปล่อยไหมรอระยะเวลาให้ข่าวซาไหม
แล้วค่อยปล่อยออกไหมอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นสองจิตสองใจ
แต่ก็สุดท้ายก็ตัดสินใจว่าเออเราโพสต์ดีกว่าเผื่อว่าทำไมถึง
เพราะว่าเราสงสารคนที่จะได้ของไป ร้านรับซื้อค่ะ อืม
แล้วสงสารคนที่ซื้อไปด้วย อ๋อ เพราะเท่ากับว่าคือมาคิดแล้วอะ
ประโยชน์ส่วนรวมมันมากกว่าอืม
คือหนึ่งคือ ร้านรับซื้ออยู่ดีถ้าเกิดเขาไม่รู้
เขาก็รับซื้อของโจรสมมุติว่าเราโชคดีตามได้ทีหลัง
อ่า เขาคือโดนรับซื้อของโจรเต็มเต็มแล้วคนที่ซื้อไปมันก็ตกเดือดร้อนไปอีกหลายต่อ ครับ
จึงตัดสินใจว่าโอเคลงดีกว่าค่ะ หลังจากนั้นนะฮะพอได้แจ้งเรื่อง
ตัวต่างโซเชียลต่างด้วยเนี่ยเป็นยังไงต่อจนนำไปสู่
การจับคนร้ายได้ ขออนุญาตน้องเกรซ ขออนุญาต ก็ได้เบาะแสค่ะว้าว ติดตามช่วงหน้าเลยค่ะ
ชาโรมานอฟ แป๊บเดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับทุกผู้ชมครับพักกันครู่เดียวครับ
ว่ามีขโมยขึ้นบ้านเอากระเป๋าแบรนด์เนมไปสิบใบได้สาม
ล้านกว่าแล้วไปยังไงต่อ หลังจากนั้นก็เริ่มมีเบาะแสจาก
คนรู้จักค่ะ แล้วก็ทางร้านรับซื้อเนี่ยค่ะที่โดนรับ ครับ
ซื้อของโจรไปแล้วเนี่ยเขาก็ติดต่อมาทางเกรส อ๋อเขาติดต่อมา
เลยใช่เขาติดต่อมาค่ะรวมถึงใบอื่นอื่นก็ถูกกระจายไป
เราเริ่มเห็นแล้วล่ะว่าโอเคเริ่มมีเพื่อนแคปภาพมาให้แล้วว่า
ใบนี้เคยถูกปล่อยในกรุ๊ปไลน์นี้นะอย่างนี้นะไปใน
ราคาเท่านี้นะอะไรแบบนี้คือเห็น พอวันพฤหัสที่
ขึ้นไปวันศุกร์ แล้ว แล้วเขาเริ่มติดต่อร้านวันไหนอะ ใช่โพสต์ก็คือ
หรือตั้งแต่วันศุกร์เขาก็ วันศุกร์เลยค่ะวันศุกร์ที่เก
ที่เกรซโพสต์ค่ะหลังจากนั้นก็เออเหมือนกระจายข่าวแล้วเขา
ก็เหมือนได้ได้แบบได้ส่ง feedback กันมาว่าเอ้ยมันมี ใบนี้ใหม่ อ๋อ
จริงใบนี้มาเอ้ยแล้วแบบเห็นจากรูปที่เกรซส่งนะรูป
ที่เกสลงในไอจีมันคือมันเป๊ะเพราะมันเป็นรุ่นที่แบบมัน
ไม่ได้ขายทั่วไปในตลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แสดงว่าได้
มาวันเดียวคืนเดียวเนี่ยคนร้ายปล่อยของเลย ปล่อย ใช่ค่ะ
เร็วมาก เออ ปล่อยเลย ของมันร้อน อืม ของขโมยเขาก็ปล่อยเลย
เขาคงแบบอาจจะรีบใช้เงินอะไรอย่างเงี้ก็มีร้านติดต่อ
มาที่คุณเกรส ใช่ค่ะอืมใช่เราก็เราก็เออโอเคติดต่อ
คุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนเหมือนก็นัดแนะกับ
เขาให้ทำการหลอกล่อรับซื้ออีกหนึ่งจำนวน ใช่ค่ะ อืม ใน
นั่นแหละ อ๋อคือพอคนร้ายที่เอาของมาปล่อยที่ร้านรับซื้อ
ของสินค้า เคยปล่อยแล้วครั้งหนึ่งใช่แล้วก็มาปล่อยอีก
ครั้งหนึ่ง แต่ในครั้งนี้ที่มาปล่อยอะยังไม่ได้ขาย
ทั้งหมดคุณเกรส คุณเกรสก็เลยบอกทางร้านนั้น ใช่ใช่ค่ะยังขายไม่หมด
ว่า พี่ซื้อเขาอีก บอกเขาเลยว่ามี ล่อเลย ซื้อเลยค่ะ
เท่าไหร่เอามาให้หมด ใช่ไหม ทั้งทั้งหมดเท่า ซื้อเอง
ที่คนร้ายเอาไปปล่อยราคาที่เขาขายในตลาดมือ
สองที่เขาเอาของไปปล่อยของน้องอะ คือหมายถึงว่า
ราคาที่ร้านรับซื้อไปเหรอคะหรือว่า อ่าอย่างไอ้สิบใบเนี้ยถ้า
ของราคาจริงที่น้องเกรสซื้อมาเนี่ยมันตกสามล้านใช่ไหมแต่
คนร้ายได้ไป ซื้อมาประมาณเอ่อเกือบเกือบสองเกือบประมาณ
ประมาณสองล้านที่ซื้อมาแต่ถ้าเป็นราคาในตลาดตอนนี้ที่
ขายก็น่าจะสามล้านสามล้านกว่าบาทแล้ว เพราะมูลค่ามัน
เพิ่มขึ้นใช่มันเพิ่มขึ้นค่ะทีนี้ไอ้มูลค่าสิบใบสาม
ล้านตรงนั้นเนี่ยค่ะคนร้ายเอาไปปล่อยที่ร้านรับซื้อค่ะ
เขาซื้อเท่าไหร่ เขาขายเท่าไหร่เขา เป็น ความจริงตัวเลข
ตรงนี้เอ่ออาจจะแอบ sensitive นิดนึงอะไรเงี้ยเป็นเป็นเกี่ยวกับ
รูปการในคดีแต่ว่าเป็นหลักแสนก็แล้วกัน ก็คือไม่โอ้โห
ต่ำกว่ามูลค่าจริงเยอะมาก เพราะมันของร้อน ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่มันเป็นของร้อนก็เขาก็รีบปล่อยแล้วก็ด้วยสภาพของ
ของของเกรซด้วยอะค่ะ เราไม่ได้ใช้ของแบบคือเกรซเป็น อืม
คนใช้ของสมบุกสมบัน ใช้จริงใช้คือ คือใช้จริง
ใช้จริงจริงขอบถลอกแบบอะไรแบบเป็นรอยพับ
อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็การ์ดเราจะเก็บไว้อีกที่หนึ่งเขา
ก็ไม่ได้เอาการ์ดเราไปทุกใบหมายถึงว่ามันจะมีการ์ด
ที่แบบกับโฮโลที่ว่าเออเป็นของแท้ยืนยันที่เป็นตัว
เลขเดียวกันกับที่มันถูกบรรจุในกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ มันก็ไม่ได้เป็นตัวเลขเดียวกันบางรุ่นก็สลับกัน
บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอไม่มีการ์ดอะมันก็ขายแพง
ไม่ได้นึกออกป่ะคะคือเขาไม่ได้เอาตัวการ์ดไปด้วย
หมดอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นของที่แบบอาจจะไม่
สามารถได้ขายได้ในราคารวมถึงสภาพของมันด้วย
อย่างเงี้ยค่ะก็เป็นเป็นมือสองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเป็น
กระเป๋าที่เราแบบเก็บเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้
เป็นกระเป๋าที่เราใช้ daily ทุกวันอะไรเงี้ย แต่เราก็
เสียดายของเรานั่นแหละ ใช่เราก็เสียดายเราจึงทวงของ
เราคืน หลังจากนั้นพอทางร้านบอกคุณเกรซนี่ เหมือน
ในภาพเลยเขาติดต่อมาแล้วนะ คุณเกรซ ใช่ค่ะ
บอกงั้นพี่บอกเอาเอามาให้หมดโอเคคุยเลยนะแล้วยังไง
ต่อก็หลังจากนั้นก็ประสานกับทางตำรวจสืบสวนค่ะ
สพคูคศ ความจริงเขาก็มาตั้งเขามา ใช่ค่ะ มาตั้งแต่แรก
แล้วค่ะมาที่บ้านมาใช่มาตั้งแต่แจ้งเหตุมามาลง
พื้นที่ที่บ้านว่าโอเคเกิดอะไรขึ้นอะไรยังไงบ้างเนี่ย
ค่ะตำรวจก็น่ารักมากก็ประสานงานนู่นนี่นั่น
ให้จนแบบโอเคเกรสได้เบาะแสแล้วจากหลายทางเรียบร้อยแล้ว
ก็ลุยกันบอกเขาว่าโอเคเดี๋ยวเราไปล่อซื้อด้วยกันเลยวันนี้เย็นนี้
อ่าก็ถึงวันที่วันนั้นคืออยู่ในรถใช่ไหม
นั่นคือวันไหนวัน ในคลิป ที่ว่าอยู่ในรถแล้วน้องนั่งรออยู่อะ ในคลิปเมื่อสักครู่ เหรอคะ
ใช่ค่ะอยู่ในอยู่ในรถวันศุกร์กลางคืน วันนั้นเลย วันศุกร์กลางคืน อุ้ย
แสดงว่าวันเดียวเองสิ จากพฤหัสตีสามที่ขึ้นบ้าน ใช่ค่ะ ใช่
กลางคืน ล่อซื้อเลย ซึ่งตรงนี้ ศุกร์กลางคืน ล่อซื้อเลยใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับต้องเรียนท่านผู้ชมด้วยนะฮะว่า สถานที่ที่เกิดเหตุ ค่ะ
ที่ไปได้ตัวคนร้ายเนี่ยเขาไม่เกี่ยวข้องนะฮะไม่ได้เกี่ยว
เขาไม่เกี่ยวข้องเลยใช่ค่ะแล้วคนร้ายไม่ได้พักอาศัยที่นี่
ได้พักอาศัยที่นี่ด้วยไม่ได้มีความเกี่ยวข้องใดค่ะ
เป็นแค่ว่าคนร้ายเขาบังเอิญมีจุดนัดพบอะไรตรงนี้แค่นั้นเป็น จุดนัดพบหลอกหลอกล่อระหว่างร้านซื้อค่ะ
ร้านร้านที่รับซื้อของน้องเกรสไปอะไรอย่างเงี้ย อ่าอย่างเมื่อกี้ขอขอดูภาพตอนที่น้องเกรซอยู่ในรถหน่อย
ค่ะ ตรงนั้นคือแจ้งตำรวจแล้วเราแจ้งตำรวจ ใช่ค่ะ
ตอนนั้นแจ้งตำรวจแล้วแล้วก็กระจายกระจายกำลังกันตอนแรกเขาไปเจ็ดคนหนูก็อุ้ย
เจ็ดคนจะเยอะไปหรือเปล่า ใช่อ่าใช่ คือหมายถึงตำรวจ
แต่พอคิดแล้วว่าเออโอเคมีมาตอนแรกอะคิดว่ามาสองคนคือผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นเอเย่น
ครับกับผู้ชายคนที่เป็นคนรับซื้ออะค่ะเอ้ยไม่ใช่กับผู้ชายคนที่เป็นคนร้ายอืม
แต่ไม่ใช่เขามาสามก็เลยได้มารู้ทีหลังว่าคนที่ขึ้นบ้านเราอะสองคนเลยที่เป็นผู้ชาย
สองคนคือคนร้ายที่ขึ้นบ้าน ใช่ที่มาด้วยแล้วก็อีกคนนึงเป็นผู้หญิง
ที่เป็นคนรู้จักของเขาแล้วก็แนะนำร้านเหมือนเหมือนเหมือน
ติดต่อเสิร์ชหาร้านรับของแบรนด์เนมให้ ใช่ค่ะ อ๋อ เพราะฉะนั้นตอนที่น้องเกรซอยู่ในรถตรงนี้
คือกำลังรอ รอให้ข้างในเนี่ย ร้านที่รับร้านที่เขาช่วยเราเนี่ย ดักรออยู่
ใช่ค่ะ ใช่แล้วต้องเห็นของกลางด้วย เจอกับคนร้ายแล้วเอาของมา
เพราะถ้าไม่มีของกลางที่เป็นของเราจริงจะจับเขาไม่ได้
เกรสจึงต้องไปเพื่อให้รู้ว่าเป็นของตัวเองนะ
แล้วไม่มีของคนอื่นด้วยนะแล้วก็อยากรู้ด้วยว่า
เป็นคนใกล้ตัวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไม่งั้นเขารู้ได้ไงว่า
ใช่เพราะงั้นเขารู้ได้ไงว่าเราไม่กลับบ้านในวันนั้น
มันจะเราเกสจะมีนอนในที่คอนโด กับที่บ้านอะไรเงี้ยค่ะอืมอืม
หรือต่อให้เข้าบ้านเราแล้วรู้ได้ยังไงว่า
เรามีกระเป๋าเยอะ คือห้องเราว่าเออว่าว่าเราเก็บกระเป๋าอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วระหว่างที่รออยู่ในรถรอสัญญาณยังไงอะข้าง โทรกับอ่าร้านที่เขาช่วยเรา โทรค่ะ โทรกับร้าน
ว่าของล็อตนี้กำลังจะไปครับเราเห็นแล้วเป็นของเราเราเลยมีความมั่นใจ
แต่ว่าเราต้องไปชี้จุดในจุดนั้นตรงจุดเกิดเหตุด้วย
เพราะงั้นพนักงานก็ไม่สามารถรวบได้โดยที่ไม่มีเหตุผลนึกออกปะคะ
นั่นแหละเกรซก็เลยเออโอเค ไปถึงจุดนั้น
แล้วก็ให้เห็นชัดเลยว่าเป็นของตัวเองอะไรอย่างนี้ค่ะ
พอเขาบอกว่าคุณเกรสครบแล้ว กระโปรงกระเป๋าอะไรมาหมดปุ๊บ
ค่ะเราก็ลงจากรถ เราก็ลงจากรถมาเลย
แล้วก็เดินเลย ระหว่างนั้นระหว่างนั้นตำรวจเขาก็เข้าแล้ว ใช่
ใช่ค่ะระหว่างนั้นตำรวจตำรวจเข้าแล้วกำลังเข้าแล้วเพราะว่า
ตัวผู้ชายเนี่ยเขาไปเข้าห้องน้ำอีกคนนึงเนี่ยหนีไปหนีไปหนีด้วยเหรอ
หนีด้วยหนีไปหน้าคอนโดดีมากที่คุณตำรวจมากันเจ็ดคน

คือหนีไปหน้าคอนโดแล้วมีการแย่งปืนแย่งอะไรกันใช่
แย่งปืนด้วยเหรอใช่มีแย่งปืนตำรวจมีแบบยึดยื้ออะไรอย่างเงี้ย
ต้องขอบคุณคุณตำรวจมากมาก ใช่ค่ะ
แสดงว่าเขาวางแผนรัดกลุ่มแล้วล่ะว่า ใช่ว่าจะต้องอาจจะ
เพราะว่าเป็นผู้ร้ายที่มีคดีไงค่ะ อืม
คือถ้าเป็นคนที่ไม่เคยมีคดีมันก็อาจอาจจะมีการอะไร ครับ
แต่อันนี้คือเขาน่าจะเห็นทางหนีทีไล่อะไรอย่างเงี้ย
คือพอเขาเข้ามาปั๊บเขาก็เหมือนเห็นเลยค่ะ
คือเหมือนต่อให้ตำรวจสืบสวนเขาเขาปลอมตัวก็จริง
แต่ทรงผมด้วยทรงผมด้วยอะไรอย่างเงี้ยอืมใช่มันก็
ก็น่ะคือเหมือนเขารู้เขาก็หนีเลยอะไรอย่างเงี้ย
ผู้หญิงก็ไม่รู้ยังนั่งเหลือหลาตอนที่เกรทเข้าไปก็คือยังไม่รู้เลยว่าตัวเองเหมือน
ถูกหลอกมาให้เอาของโจรมาขาย ใช่ อืม แล้วตอนที่น้องเกรซเข้าไปแล้ว
เห็นเหตุการณ์ตอนที่ตำรวจกำลัง ตะคุบตัวเลยไหม ใช่ค่ะ
ข้าวของของเราใช่ค่ะอยู่หน้าห้องน้ำตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้าง
ตอนนั้นรู้สึก เข้าไปถึงตรงนั้นแล้ว เหตุการณ์มันเคยเจอมาก่อนไหม
เหตุการณ์แบบนี้ในชีวิต เคยดูแต่ในหนังอะ เคยดูแต่ในหนัง
ไม่คิดว่าวันนี้จะต้องมาแบบรับบทเอง แล้วเคยเล่นหนังเล่นละคร
เป็นสายลับอะไรอย่างนี้ไหม บู้ตลอด บู้ตลอด ตีรันฟันแทง
อันนี้ชีวิตจริง เรื่องจริงชีวิตจริงก็สตันไปเหมือนกัน
แล้วก็ระวังตัวมากมากอะค่ะใช่ระวังตัวมากมากแล้วก็แอบคิดเหมือนกันว่าเออมันเสี่ยงอันตรายนะ
แต่ว่า เราด้วยความเราเราเราเราอยากรู้อะค่ะแล้วก็เหมือนมีคุณตำรวจอยู่แล้วอะไรเงี้ย
แล้วก็ อยากรู้อยากไปดูด้วยว่าของตรงนั้นมันใช่จริงไหมแล้วมันเป็นของเราจริงไหม
แล้วมันเป็นคนใกล้ตัวเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
พอเห็นหน้าสามคนนี้แล้วอืมใช่ไหมไม่ใช่เลยค่ะเป็นโจรร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่เคยเจอมาก่อนเลย ไม่เคยเจอมาก่อนไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆเลยค่ะ ได้
ได้คุยไหมหรือได้เจอหน้าเขานะวันนั้นตอนนั้นได้คุยได้เจอค่ะได้คุย
เขาก็ยังไม่ได้ยอมรับสารภาพตรงตรง นะ อืมเขาบอกว่ายังไง
จุดเกิดเหตุเขาไปยอมรับที่สอนอตอนตำรวจตอนตำรวจแบบ คั้นหรือว่า สอบสวนไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
แล้วตอนจุดเกิดเหตุเขาเขาบอกว่ายังไง เขาบอกว่าเขารับมาอีกทีนึง
รับมาอีกทีนึงใช่ แต่เราก็มั่นใจว่ารับมาอีกทีนึง
ถ้ารับมาอีกทีนึงเพื่อนคุณไม่วิ่งหนีไปข้างหน้า หรอกค่ะ
ถ้าคนเรามันมีความบริสุทธิ์ใจจะหนีทำไม
สุดท้ายสอบไปสอบมาก็ยอมรับ ก็ยอมรับว่าตัวเองเป็นคนขึ้นเองด้วยสองคน
เห็นบอกว่าคนร้ายคือ พฤติกรรมคือส่องบ้านว่าบ้านไหนคือบ้านของดารา
ใช่ค่ะเขาบอกว่าเขาเข้ามาดูคือเขาก็ยอมรับกับตำรวจดีนะคะ
อันนี้ก็ต้องขอบคุณเขาเหมือนกันคือเขาก็ยอมรับกับตำรวจดีว่าเออ
เขาเข้ามาส่องวันไหนเพราะว่าทุกอย่างมันก็มีหลักฐานอยู่ในกล้องวงจรปิดอยู่แล้ว
ว่ารถเขาเข้ามาเขาเข้ามาก่อนวันที่เขาจะลงมือวันเดียวเอง
เข้ามาดูก่อนด้วยเหรอ เข้ามาดูก่อนเข้ามาดูลาดลาวก่อน
น่าจะมีทรัพย์สินที่อาจจะเอาไปขายได้ใดต่างอะไรอย่างนี้ค่ะประมาณนั้น
จุดมันก็เปราะบางแล้วก็สุ่มเสี่ยงต่อการที่จะเล่าให้ฟัง
อย่างกรณีนี้แสดงว่ามันมีมิจฉาชีพ ที่จะคอยคอยส่องคอยดูว่า
บ้านของคนดังบ้านของดาราที่เชื่อว่าเขาจะมีทรัพย์สินเก็บในบ้านเยอะ
ค่ะ ใช่ อยู่ที่ไหน แล้วมันก็จะตระเวนไปดู ค่ะ
แล้วสุดท้ายนี่ก็คือเกิดขึ้นที่บ้านคุณเกรส ใช่ค่ะ
พอได้ของได้ของมาหมดตรงนั้นเนี่ยเอาละในส่วนของคนร้ายสามคนได้แล้ว
สินของเราได้คืน คนที่เขารับซื้อต่อจากคนร้าย
คุณเกรสบอกว่าก็เข้าใจเขานะใช่ไหม เข้าใจเขาค่ะ
เราก็ต้องขอบคุณเขามากด้วยเพราะถ้าไม่ได้เขาอะ อืม
เกรสก็ไม่ไม่ได้ของคืนกลับมาทั้งหมดแล้วเขาน่ารักมากเลยค่ะคือครับ
เขาให้ความร่วมมือดีมากอ่าแล้วเขาสามารถตามของอะ
ของเกรซกลับมาให้ได้หมดเลยจากคนที่เขาซื้อไป
อย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าเออเราเราไม่ได้ไม่ได้อยากเอาเรื่องเขา
เพราะว่าเขาแสดงเจตนาว่าเขาไม่รู้เขาไม่ทราบจริง
เพราะว่าทางโจรให้เหตุผลว่าจะไปต่างประเทศแล้ว
ก็เลยแบบเหมือนขายเลยหลังแบบไม่ได้คิดเรื่องราคามาก
ขายถูก เพราะจะไปต่างประเทศแล้ว เจ็บสุดสุด ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็ได้ไปต่างประเทศแล้ว ไปอยู่ฮ่องกงแล้ว ฮ่องกง
ขำซะหน่อยเครียดมานานแล้ว เออหลายคนอาจจะบอกว่าโอ้โห
ทำไมดูเกรสคือเครียดเลยใช่ไหมวันนั้นเครียดระดับไหน
เครียดระดับไหนตอนที่เจอเหตุการณ์เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันเป็นคนหนึ่งเลย
คือเราไม่รู้ว่ามันเป็นคนใกล้ตัวหรือเปล่าแล้วก็เราไม่แน่ใจเลยว่าเราสามารถที่จะ
แล้วรวมถึงความปลอดภัยของคนที่บ้านด้วยโอ้โหนึกออกไหมคะว่าแบบสำคัญ
อันนั้นคือสิ่งที่มันน่าปวดหัวกว่าคือถ้าโจรเอาของไปแล้วอะ
เรายังมีความโชคดีที่ว่าเออเราไม่ได้เป็นอะไรครอบครัวเราไม่ได้มีใครเป็นอะไรอะค่ะ
ครับ แต่ถ้าหลังจากนั้นล่ะ หลังจากนั้นหลังจากนี้เราจะอยู่ไปด้วยความรู้สึกอะไรยังไง
ว่ามันเป็นคนใกล้ตัวหรือไม่อย่างเงี้ย เพราะก่อนที่จะเกิดเหตุของคุณเกรซเนี่ย
เคยมีกรณีของคุณแอนทองประสมใช่ไหมซึ่งอันนั้นคือคนที่เป็นคนใกล้ตัว
คนใกล้ตัวจริงจริงคุณเกรสก็เลยเอ๊ะคนใกล้ตัวหรือเปล่า
ใช่เพราะว่าเขาจะรู้ได้ไงว่าเรากลับวันนี้ไม่กลับวันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเออ ก็เลยคิด ว่าคนใกล้ตัวแต่ก็ยังฟันธงไม่
ว่าเป็นใครเพราะว่ามันไม่ได้มีเบาะแสอะไรเพิ่มเติมเลยแล้วก็ต่อให้เป็นคนที่รู้อะเขาก็ไม่ได้รู้ว่าเกสแบบ เขาเรียกอะไรอะเก็บของไว้ตรงไหนซอกไหนมีอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องยอมรับเลยว่าคนคนร้ายคนนี้เขาเหมือนใจถึงอะเขากล้ามากลุย
ใช่แล้วไปกันสองคนด้วย เดินเข้ามาในบ้านเข้ามาแล้วก็
เดินเปิดตามห้องแล้วก็เอาของไปแล้วก็พอมีคนตะโกนเรียก
ก็เดินออกไป เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอ้นี่มัน ใช่ ใช่ค่ะ
มันเป็นสิ่งที่เราเองก็ต้องปิดประตูบ้านให้ด้วยโกรธ มันคงไม่มีเวลาปิดอะ
แกรนวิ่งลงแกรนวิ่งลงตามมาขนาดนั้น ใช่
มันมีอยู่เรื่องหนึ่งคุณเกรสค่ะคือพอคนเห็นข่าวนี้เนี่ยเอาล่ะ
ก็ชื่นชมในความบู้ใจถึง ในการติดตามหาตัวคนร้ายล่อทรงล่อซื้อประสานกับตำรวจต่าง
แต่อีกมุมนึงเนี่ย คนก็มีคำถามบางคนนะ บอกโอ้อย่างนี้เป็นเพราะว่าคดีเร็ว
ตำรวจมาช่วยเพราะเป็นดาราอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้คือความจริงแล้วเกรส
ลุยตั้งแต่แรกอยู่แล้วใช่ไหม ใช่ค่ะมันเป็นมันเป็นการประสานงานระหว่างเกรส
กับร้านรับซื้ออืมพอโอเคเราตกลงกันอย่างนี้อย่างนี้เราซื้อวันนี้อย่างนี้
ที่นี่แบบนี้อืมก็ประสานกับทางสืบสวนอืมให้ช่วยให้ช่วยมารวบให้เราหน่อย
พูดง่ายง่ายให้เข้าใจประมาณเนี้ยค่ะ คือเดิมเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย
มันน่าจะเป็นถ้ามันได้ของไปเนี่ยเป็นของแบรนด์เนมแบบนี้
มันคงต้องไปปล่อยทางวงการแบบนี้ ประเด็นมันคือนิสัยตัวเองอะ
เป็นคนรอไม่ได้ แล้วก็เป็นคนชอบจัดการจัดแจงทุกอย่างอืม
เป็นคนแบบช่างคิดชอบทำอะไรด้วยตัวเองอยู่แล้วเราก็มีความรู้สึกว่า
เราจะนั่งอยู่บ้านเฉยเหรอแล้วรอให้โอเค บุญมันหล่นทับ
โชคดีว่าคุณตำรวจตามเจอได้โอ้ไม่มีทาง อืม
ต่อให้จะต้องเกิดเรื่องนี้หรือเรื่องที่มันแย่กว่านี้สักแค่ไหน
เกรสก็ด้วยนิสัยของตัวเองอะค่ะก็จะไม่ปล่อยให้มัน
เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นโดยที่เราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดการณตรงนั้น
เห็นบอกใครมาปลอมโฟ้งปลอมเฟสปลอมอะไรของเราใช่
ลุยเลย คนที่ปลอมใช่อย่างกรณีอย่างครั้งล่าสุดที่เป็นคดีความก็คือ
มีคนมาปลอมเฟสแล้วก็เอาชื่อเกรสเนี่ยไปหลอก หมุนเวียนครับ
ลงทุนทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกโอ้โหมีคนเสียหายหลายแสน
เราก็อยู่นิ่งไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าอะลุย
อันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ลุยเพราะเรารู้สึกว่าเราไม่อยากรอ อืม
ไม่ใช่ว่าไม่อดทนรออะไรไม่ได้นะคะแต่เราแค่รู้สึกว่าเราไม่สามารถอยู่เฉยได้
กับในในแง่ของความเป็นอยู่ความปลอดภัยด้วยมันไม่ใช่แค่เรื่องทรัพย์สินอย่างเดียว
อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะเดี๋ยวกลับมาต่อช่วงหน้าได้เลยจะถามหน่อยว่าไม่กลัวอันตราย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

รู้สึกว่าตัวเองอะโชคดีเพราะ ว่ากระเป๋าแบรนด์เนมอะ ครับ
มันเหมือนจะเป็นอะไรที่มันตลาดใหญ่แต่ความจริงแล้วมันจะมีตลาด
ที่เป็นตลาดของเขาเฉพาะกลุ่มอืม
มันไม่เหมือนทอง หรือว่าไม่เหมือน รถหรืออะไรที่เป็นตลาดครับ
ที่ค่อนข้างเป็นตลาดใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่นั่น
แต่บางทีถ้ามาแบบเอ้ยมันดูขายเร็วขายถูกใช่
แล้วไม่ได้สอบถามไม่ได้ตรวจสอบให้แน่ชัด ใช่ไหม ใช่แล้วค่ะ
ให้ตัวเองเอ่อ แต่มันก็แอบพูดยากเหมือนของมันอยู่ในบ้านเราอะเนาะ
แล้วก็มันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่
อะไรให้รัดกุมมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราอาจจะแบบอาจจะแบบไปพึ่งคนอื่นไม่ได้ก็ต้องก็ต้องดูด้วยตัวเองจริง
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ภัยใกล้ตัวที่มันเกิดขึ้นกับกับตัวเองจริง
ใช่ค่ะ ซึ่งทุกบ้านไม่ใช่แค่บ้านคุณเกรสหรอก
ก็คงต้องมาดูแล้วว่าเอออยู่ดีดีเนี่ย
ขโมยมันจะขึ้นมันก็เข้ามาได้ แบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวเหมือนกันนะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่ รวมถึง ใช่ไหม ความเสี่ยงอันตรายต่างๆหมด
วันนั้นไม่ไม่ไม่กลัวไม่รู้สึกว่าแบบโอ้โหจะ อืม วันนั้นก็ตื่นเต้นนะคะ
ก็รู้สึกว่าตัวเองดูหนังมากไปเปล่าวะ แต่ก็รู้สึกว่าเอานะ
ลุยหน่อยสักตั้งนึงมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ใช่ ครับ
ก็รู้สึกว่าเออตัวเองเพราะว่าตัวเองต้องเป็นคนประสานด้วยค่ะ
เพราะตัวเองเป็นคนต้นเรื่องนึกออกป่ะคะอืม
มันเป็นของของเราด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยอยากที่จะคิด ครับ
เราก็ตัดสินใจเลือกเวย์ของเราเองว่าโอเคตรงนี้มันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้
อย่างนี้อย่างนี้ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นรวมถึงเป็นอุทหรณ์ให้โจรด้วย
อุทาหรณ์ให้โจร เอาโจรฟังหน่อย ต้องฉลาดกว่านี้ ใครที่จะคิดริเริ่มเป็นโจร
ต้องรอบครอบกว่านี้ค่ะ อืมอย่าให้ตามจับได้ ไม่มีสาระอะไร
สอนมันเดี๋ยวมันก็รอบครอบหมดเลยทีนี้ ไม่แต่ว่าอันนี้ถูกต้อง ไม่มีสาระอะไรเลย
อันนี้ถูกต้องแล้วอันนี้ถูกต้องแล้วมันเป็นอุทาหรณ์ว่าคุณอย่าเป็นโจรเลย
ถูกต้อง ในยุคโซเชียลแบบนี้ค่ะคือคือมันไม่ได้เหมือนยุคสมัยก่อน ยังไงคุณก็ถูกจับ
ขโมยไปแล้วแล้วโดนขโมยไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวสมัยนี้แบบยุคโซเชียลทุกอย่างมันเปิดกว้างอะค่ะ
ถูกต้อง ใช่ทุกอย่างเรามีพื้นที่ของเราอะไรอย่างเงี้ย คือยังไงคุณก็ถูกจับ
อย่างไปจี้ไปปล้นร้านทองเนี่ย เขามีกล้องวงจรปิดคุณหนีไปเดี๋ยวเขาก็ไล่กล้องวงจรปิด ใช่ค่ะ
จนไปจับคุณจนได้ อย่าไปเป็นเลยโจรเนี่ยเนี่ยก็ อืม ทำมาหากินดีกว่า
แต่บางคนบอกโอ้ทำมาหากินมันมันรวยช้าบางทีไม่ใช่ว่าอดตายนะ
แต่มันรวยช้าอยากจะไปขโมยของเขาแล้วเอามาขายแต่สุดท้ายคุณก็ถูกจับ ใช่
คดีไปถึงไหนแล้วตอนนี้ ตอนนี้นะคะก็ถูกคนร้ายอะค่ะ
สองคนถูกฝังเอ้ยไม่ใช่ถูกฝังขออภัย ถูกขังถูกฝากขัง ถูก อ่า
ถูกฝากขังอยู่ที่ศาลที่ธัญบุรีค่ะอืมใช่ค่ะ คุณแม่เป็นไง
น้องแกรน ก็สภาพจิตใจก็ดีขึ้นค่ะ เพราะว่าอย่างน้อยก็โอเคละ อืม
Happy แล้วไม่ใช่คนใกล้ตัว อันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุด อืมครับ
ใช่ที่เกรซตัดสินใจไปตอนนั้นเพราะว่าอยากจะรู้ว่าเออ
อะไรมันเกิดขึ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็รู้สึกตัวเอง
โชคดีแล้วก็ขอขอบคุณนะคะ พลัง โซเชียลทุก อ่าเชิญฮะ
ทุกคนเลยนะคะที่แบบช่วยกันรวมถึงเพื่อนนะคะ
แล้วก็ทางร้านรับซื้อด้วยคุณเก่งก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลย
ที่ทำให้ให้เกรสแบบ ได้ของกลับคืนแล้วก็ตามของกลับคืน
ให้เกรทมาได้ทุกชิ้นเลยรวมถึงขออภัยทุกคนทุกฝ่ายที่มีส่วน
เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ที่ได้รับผลกระทบด้วยนะคะใช่ เราก็ต้องขอบคุณ
คุณเกรสเหมือนกันนะฮะที่มาถ่ายทอดเรื่องราวให้ฟังกัน
จะได้เอาไปดูแลคนในครอบครัวหรือว่าตัวเราด้วยให้ปลอดภัยกันมากขึ้น
ใช่แล้ว เอ้า ขอถามเรื่องเพลงหน่อย ค่ะ
จากนางเอกสาวค่ะมายังไงเนี่ยร้องพงร้องเพลงแล้วตอนนี้เป็นนักร้องแล้ว

ก็เลยโอเค มาบวกกับเรื่องราวของความรักดีกว่าว่าโอเคเรา เคยเจออะไรมาบ้างอืม
ก็มีผู้ชายบางคนที่เข้ามาจีบเรา
แต่สุดท้ายเขาก็เหมือนหายไป
เขาบอกว่ากินข้าวแป๊บสองเดือนสองเดือน

กลับไปเลยเงี้ย I don't know ไม่รู้จัก
มีค่ะเพราะเราเขาเป็นคนที่เขามาทำความรู้จักกับเรา
หมายถึงว่าเขาอยากที่จะแบบมีสถานะเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ย

ไปกินข้าวสองเดือนได้ยังไงกลับมา

ต้องมีท่าเลยมีค่ะสักหน่อยได้ไหมคะ
ใจเย็น พี่ยังไม่ได้เดบิวต์ เบรกเลย มีท่าค่ะมีท่า
เราเตรียมเพลงมาด้วยนะฮะ น้องเกรซลอง ใช่แล้ว
อะไรอย่างเงี้ยเขาก็สามารถเต้น challenge ขึ้นมาได้มีเงินรางวัลด้วย
วันนี้ขอบคุณ ขอบคุณน้องเกรซมากๆแล้วก็ทิ้งท้ายกันด้วยผลงานเพลงนะ ไม่ต้องเป็นโจร
ท่านผู้ชมครับวันนี้เปิดปากกับภาคภูมิผมลาไปก่อนนะฮะ
เดี๋ยวติดตามข่าวเย็นไทยรัฐทีวีต่อพบกันใหม่พรุ่งนี้บ่ายสามครึ่ง
วันนี้ผมและน้องเกรซลาไปก่อนลาน้องเกรซด้วยแต่ว่า ฝากผลงานเพลงให้หน่อย ค่ะ

ไม่สนใจเต้นด้วยกัน สักหน่อยนะ เดี๋ยวเพลงน้องจะขายไม่ออกอะสิ ขอสักนิดนึงได้ไหม

ใช่ กำลังกำลังมาแล้วมาแล้วใกล้ละ

คิดผิดแล้วอยากคิดใหม่ฝันเธอใจอยากรับใหม่
จำผิดคนบ้างไหมคุณเท่าไร
เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง